โอ้โห จริงอย่างที่พี่อุ๋ยว่าค่ะ นี่ของจริงนะฮะ
ไม่ค่อยได้เห็นภาพการหนีกันในน้ำแบบนี้ไล่ล่ากันในน้ำ โอ้แล้วหนีแบบ
คันนู้นคือคันของผู้ที่ทำประมงผิดกฎหมายนะค่ะหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ
โอ้โหซิ่งเรือ ใช่ครับตำรวจก็เอาไฟฉายส่องไป ค่ะ
พยายามส่งสัญญาณบอกให้ให้หยุดนี่เพื่อจะตรวจค้นนี่ไม่ยอมนะครับ
คือถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรจะหนีขนาดนี้ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามนะครับ นั่นน่ะสิคะ
คืนวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานะครับ ตำรวจหน่วยป้องกันและปราบรามประมงบ้านแหลมนะฮะ
ที่เพชรชบุรีนะครับได้รับแจ้งว่ามีผู้มาลักลอบทำประมงแบบผิดกฎหมาย
แถวชายฝั่งทะเลเพชรชบุรีก็เลยไปตรวจสอบ พอไปเจอนี่ก็ขอตรวจค้นเขาหนีเลยฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับขับเรือหนีแบบนี้เนี่ยนะครับจากพื้นที่ชายฝั่งทะเลเพชรชบุรีนะฮะ
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไล่หนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
นู่นนะฮะไปหยุดอยู่นู่นร่องแม่น้ำทะเลแม่กรองที่สมุทรสงคราม
นับเป็นกิโลเมตรก็สิบสามกิโลเมตรนะครับ คือไปหยุดเพราะว่าเรือไปต่อไม่ไหวแล้ว
แล้วพอไปตรวจค้นในเรือนะครับมีสัตว์ทะเลอยู่หลายสิบกิโลกรัมนะครับ
มีอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำที่ผิดกฎหมายด้วยก็ถูกคุมตัวไปส่งสพบ้านแหลม
เต็มเรือเลยค่ะเนี่ยค่ะ คือประมงเนี่ยการทำประมงโดยเฉพาะแถวชายฝั่ง
เขาจะมีกฎอยู่ เรื่องอุปกรณ์นะเรื่องพื้นที่นี่ ใช่ค่ะ
ช่วงฤดูวางไข่ต่างต่างนะครับ ทางหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบราม
ประมงทะเลบ้านแหลมเพชรบุรีนะครับนายสายันสุวรรณชาตรีบอกว่า
เรือลำนี้กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ยาว เก้า เมตรนะครับ
มาทำประมงผิดกฎหมายในเขตน่านน้ำทะเลอำเภอบ้านแหลมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบขอตรวจค้นเขาไม่ยอม
เขาขับเรือหนีแบบนี้เลยพยายามใช้ไฟฉายไล่ตามตะโกนให้จอดเรือก็ไม่จอด
ขับเรือหนีไปด้วยความเร็ว ระยะทางเป็นไมล์ทะเลก็คือเจ็ดไมล์ทะเลกว่า
หรือสิบสามกิโลเมตร แล้วไปหยุดเนี่ยเพราะว่าเครื่องยนต์สะดุดนะฮะ
จอดลอยลำที่น่านน้ำทะเลแม่กลองนะครับที่สมุทรสงครามแล้ว
ใบจากเรือนี่เสียหายเพราะว่าใช้กำลังเครื่องยนต์แบบแรงยาวต่อเนื่องอะ ค่ะ
แรงเรือครับลากครับก็พี่จะ เครื่องยนต์นะครับ
เขาเขาต้องอ่าต้องมีกำลังกำลังเพียงพอเพื่อจะให้คราดอะ อ่าเขาเขาเดินไปหน้าได้
แล้วเวลาตอนเขาไม่มีคราดเนี่ย ประสิทธิภาพในการวิ่งเรือของเขาเนี่ยเต็มที่นะครับ